การอธิบายของพี่เอ๋ปารินาในวันนี้ค่ะ

สมาชิกรัฐสภาหลายคนยังไม่เข้าใจ

ยังไม่ได้ติดตามการชุมนุมของผู้ชุมนุมอย่างแท้จริง
ถ้าหาก ทางรัฐบาลหรือว่าทางสมาชิกรัฐสภาบางท่านได้ติดตามตั้งแต่แรก
จะเข้าใจว่าสามข้อเรียกร้องแรกที่เคยยื่นไปก็คือ
หยุดคุกคามประชาชนร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็ยุบสภาเนี่ย

ต้องมีการร่างรัฐมนุนฉบับใหม่ก่อนถึงจะมีการยุบสภาได้
เพราะเราถือว่าถ้าหากยุบสภาก่อนจะเป็นการที่รัฐบาลไร้ความรับผิดชอบ
แล้วก็เป็น ข้อเรียกร้องที่ ที่ตัวหนูเองหนูยังเข้าใจเลยว่ารัฐสภา

แต่จริงแล้วพอมารับฟังวันนี้แล้วค่ะกลับกลายเป็นว่าสมาชิกรัฐสภาบางท่านยังไม่เข้าใจ
มายไม่ได้มองอย่างที่พี่เอ๋เขามองใช่ ไหมว่า คุณคุณไม่ได้กลับไปกลับมาใช่ไหมคือมันมันไม่ใช่คือน้อง
คือคุณมีสาเหตุว่าทำไมคุณเปลี่ยนจากยุบสภามาเป็นนายกลาออก

คือตรงนี้มันไม่เคารพประชาธิปไตยอย่างชัดเจนนะคะไม่ใช่ไม่เข้าใจ
คือสมมุติว่าคือน้องไม้ต้องเข้าใจคำว่าเสียงข้างมาก
ประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ต้องการอะไร
ประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยเลือกตั้งใครเข้าไปในสภาบ้าง
มันมีระบบรัฐสภาระบบการปกครองประชาธิปไตย
ถ้ามุติประชาธิปไตยเลือกตั้งไปแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ย
แล้วไม่ยอมรับนะคะอีกหน่อยประเทศจะอยู่กันยังไงคะ
สมมุติว่าเลือกตั้งเสร็จทุกครั้งเนี่ยมันก็เกิดลูปขึ้นมาเป็นวังเวียนวนเวียนว่า
พอเลือกตั้งไปเสร็จแล้วปุ๊บคนนี้เราไม่ได้เลือกไป
เรารวมตัวกันสักแสนคนไล่ยุบสภา เรารวมตัวกันสักหนึ่งล้านคน มันก็กลับไปสู่อดีตนะคะ
แต่ครั้งนี้มันมันมากกว่าอดีตตรงที่ว่ามันมีการ ทำลาย นะคะ
มันมีการทำลายและดูหมินกันเยอะมาก
จะพูดว่าไงคะเขาได้รับการเลือกตั้งไปในสภาค่ะ
ก็โอเคค่ะ นี่คือวิถีทางประชาธิปไตยค่ะ
ประชาธิปไตยคือต้องมีการเปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุด
ทั้งนี้หนูเชื่อว่าพี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็ต้องเข้าใจกันดีอยู่แล้วว่า
ในประเทศเราที่มีการปกครองแบบระบบประชาธิปไตยเนี่ย
ประชาชนต้องมีสิทธิ์ที่จะออกมาพูด
ประชาชนต้องมีสิทธิ์ที่จะออกมาเรียกร้องในสิ่งที่รัฐบาลทำให้ถูกต้อง
ถึงแม้ว่าณตอนนั้นเนี่ยโอเคจะเป็นการที่เสียงข้างมากได้
รัฐบาลชุดนั้นเนี่ยได้รับเสียงข้างมากเลือกตั้งเข้ามา
แต่ทีนี้ค่ะหน้าที่ของประชาชนอีกอย่างหนึ่งก็คือ
การจับตาเฝ้าดูการทำงานของรัฐบาลอยู่เสมอ

เพราะว่าประชาชนเองก็ต้องคอยสำรวจและตรวจสอบว่า
สิ่งที่รัฐบาลทำนั้นได้มีการเอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนอย่างแท้จริงหรือเปล่า
เรื่องนี้หนูคิดว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ทั้งบ้านก็น่าจะเข้าใจตรงกัน
คุณเอ๋จะให้เขารอจนแบบจบสี่ปี
เขาชอบย้ำว่าเขามีสิทธิ์ที่จะพูดนะคะ
คือเขาก็พูดอยู่ทุกวันเลยค่ะ

คุณเอกกำลังจะบอกว่าให้เขารอให้นายกประยุทธ์หมดวาระไปก็คือจบ

เขาเขาต้องเรียนรู้ที่จะเคารพประชาธิปไตย